คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อย ค่ะดิฉันอ่านไปก็ขนลุกครับ
เพราะว่ากู้ภัยเป็นกู้ภัยที่พยาวเนี่ยนะคะได้รับโทรศัพท์
ซึ่งพระรูปหนึ่งก็โทรมาบอกบอกว่าป่วยให้รีบมาช่วยเหลือหน่อย
ทีนี้พอไปถึงปรากฏว่าพระรูปนี้เนี่ยมรณภาพไปแล้ว
แล้วก็น่าจะมรณภาพมาเป็นชั่วโมงแล้วด้วย
ก่อนที่จะกู้ภัยได้รับสายโทรศัพท์เหรอ?
ก็นี่ไงเลยคิดว่าเอ๊ะแล้วแล้วการที่โทรศัพท์มาบอกเนี่ย
มันหมายความว่ายังไงทีนี้กู้ภัยเขาก็เลยไปเชื่อมโยงอะค่ะ
ว่าพระรูปนี้มีความเชี่ยวชาญพวกคาถาอาคมเมตตามหานิยม
ก็เลยไม่รู้ว่ามีอาคมแกร่งกล้าใช้จิตโทรศัพท์ได้
หลังจากมรณภาพแล้วหรือเปล่า ครับ
นี่ค่ะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นโดยตำรวจสพเชียงคำ
ที่จังหวัดพยาวเนี่ยนะคะได้รับแจ้งว่ามีพระมรณภาพ
อยู่ที่วัดอารมณ์ม่อนเจดีที่บ้านหนองบัวเงินค่ะ
อำเภอเชียงคำที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นกุฏิชั้นเดียว
ปลูกอยู่ที่ข้างพระอุโบสถแล้วชาวบ้านเนี่ยก็มาดูเหตุการณ์
ที่หน้ากุฏิเนี่ยนะคะก็มีป้ายชื่อก็คือพระมงคลชัยริศรี
อายุเจ็ดสิบปีก็เป็นเจ้าอาวาสวัดล่ะค่ะอยู่บนที่นอน
ซึ่งท่านมรณภาพแบบเปลือยท่อนเปลือยท่อนบนท่อนล่างเนี่ยมีผ้าเช็ดตัวคลุมอยู่
สภาพตอนที่ไปเจอคือตามเนื้อตามตัวนี่แข็งแล้วนะคะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินเชียงคำ
ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลเชียงคำก่อนว่า มีผู้ป่วยต้องการความช่วยเหลือ
ตอนที่โรงพยาบาลเชียงคำโทรมาบอกคุณผู้ชมฟังดีนะมันมีเรื่องของเวลาอยู่
โรงพยาบาลโทรมาบอกมูลนิธิตอนหกโมงสิบแปดนาที
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบมาที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะช่วยเหลือมาถึงที่กุฏิเนี่ยค่ะตอนหกโมงครึ่ง
แปลว่าใช้เวลา สิบสอง นาทีหลังจากได้รับสายจากโรงพยาบาลก็มาถึงเลย
ตอนนั้นกู้ภัยเคาะเรียกอยู่หน้ากุฏิเกือบห้านาที
ก็เอ๊ะทำไมไม่มีใครตอบเรียกไม่มีใครตอบกลับมาเลย
ก็ไปเจอร่างของพระมงคลเนี่ยนอนแน่นิ่งไม่ขยับแล้ว
ตอนที่กู้ภัยจับร่างกู้ภัยตกใจเลยค่ะ
เพราะว่าร่างพระมงคลตอนนั้นเนี่ยคือแข็งตัวเย็นไปหมดแล้ว
ซึ่งกู้ภัยบอกว่าจากประสบการณ์เนี่ยไปเก็บศพมาหลายที่
ก็จะรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าสภาพศพแบบนี้
น่าจะมรณภาพมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้ว
โทรศัพท์ไปสอบถามที่โรงพยาบาลเชียงคำอีกรอบหนึ่ง
ว่าพระมงคลท่านโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือที่โรงพยาบาลตอนไหน
กี่โมง โรงพยาบาลบอกแบบนี้คุณ
พระมงคลโทรศัพท์มาที่โรงพยาบาลตอนหกโมงห้านาที
แล้วคุยกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยสามนาที
คือวางสายตอนหกโมงแปดนาที

หลังจากนั้นโรงพยาบาลก็วางสาย

กู้ภัยมาถึงเมื่อกี้อย่างที่บอกหกโมงครึ่ง
แปลว่าหลังจากโทรจน

สภาพศพของพระมงคลที่มรณภาพเนี่ย น่าจะมรณภาพมาเป็นชั่วโมงแล้ว

งงว่าเอ๊ะโทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือได้ยังไง
ลองฟังเจ้าหน้าที่หน่อยดีไหมคะ

มือเย็นหมดแล้ว อย่าง นิ่งหมดแล้ว
ว่าเสียชีวิตมาเป็นชั่วโมงแล้ว
เพราะดูยังไงครับมันเป็นชั่วโมง
แขนแกเอ็นเอ็นแกเริ่มยึดแล้วครับ อ๋อ

อืมเอ็นเริ่มยึดแล้วตัวแข็งแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาว่าพระมงคล
เป็นพระที่ชาวบ้านในพื้นที่เคารพนับถือศรัทธา
ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกแล้วก็มาจำวัดที่นี่เนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
พระมงคลก็มีความเชี่ยวชาญด้าน
คาถาอาคมเมตตามหานิยมเรื่องของการคุ้มครองป้องภัย
โดยพระมงคลท่านก็มีโรคประจำตัวหลายโรคนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหอบหืดเป็นความดันเป็นเบาหวาน
ทีนี้ตอนที่โทรศัพท์ไปแจ้งที่โรงพยาบาล

แล้วก็หมดลมหายใจก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงนะคะ